คุณผู้ชมคะมาดูค วามคืบหน้าคดีน้องน้ำฝนวัยสิบเก้าปีค่ะ What?
คือวันนี้ทางครอบครัวไปรับศพของน้องน้ำฝนที่โรงพยาบาลสิริราชนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานที่เราเล่าไปว่าน้องน้ำฝนเนี่ยถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
ที่บางขุนเทียนแล้วเป็นพื้นที่ชุมชนคนกำลังตักบาทกันอยู่เลยตอนเช้า
ตัวนายอำนาจแซ่ตั้งอายุห้าสิบสามคือผู้ก่อเหตุคนเห็นเหตุการณ์บอกว่านายอำนาจเนี่ย
ดักรอน้องน้ำฝนเห็นน้องน้ำฝนอยู่บนรถเมย์
นายอำนาจขึ้นรถเมย์ตามขึ้นไปแล้วก็ทะเลาะกับน้องน้ำฝนบนรถเมย์
น้องน้ำฝนหนีลงมาวิ่งขึ้นแท็กซี่นายอำนาจก็วิ่งตามมา
แล้วบอกแท็กซี่ว่าโชเฟอร์แท็กซี่ไม่เกี่ยวผมไม่ยิงหรอก
แต่บอกน้ำฝนว่าถ้าไม่ลงจากแท็กซี่จะยิงให้ตายแล้วยิงจริง
ยิงเข้าศีรษะหนึ่งนัดหน้าอกหนึ่งนัดที่ตัวหนึ่งนัดที่ก้นอีกสามนัดนะคะ
น้องอายุเพิ่งสิบเก้ามีตำรวจตักบาทอยู่แถวนั้น
ชาวบ้านแถวนั้นก็เป็นพลเมืองดีช่วยกันจับตัวในอำนาจ
นายอำนาจอ้างว่าน้ำฝนเนี่ยคบหากันมานาน
หลอกผมมาเจ็ดปีหมดเงินเป็นล้านตอนนี้เหลือเงินติดบัญชีแค่หลักหมื่น
แต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่โหดเยี่ยมจริงแล้วทางทางครอบครัวของน้องบอกว่าไม่จริงอะ
เรื่องที่ในอำนาจผู้ก่อเหตุบอกว่าน้องเนี่ยไปคบหากับนายอำนาจ
ไปเอาเงินของนายอำนาจไม่จริงนะคะคือครอบครัวไปรับศพบรรยากาศโศกเศร้าจริงจริง
ทั้งคุณพ่อทั้งญาติพี่น้องที่โรงพยาบาลสิริราชนะคะ
คุณพ่อบอกว่าน้องเนี่ยเรียนดีมากนะคะเรียนดีมาตลอดเลย
เกรดเฉลี่ยตั้ง สามจุดเจ็ด แน่ได้ทุนการศึกษาเรียนดีในระดับมหาวิทยาลัย
คือตอนนี้น้องเรียนอยู่ปีหนึ่งคณะวิทยาศาสตร์สาขาจุลชีววิทยา
แล้วดูสิคะมาถูกฆ่าแบบนี้พ่อบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้
ที่ลูกสาวจะออกนอกลู่นอกทางลูกสาวเคยบอกพ่อด้วยซ้ำ
ว่าพ่อ อดทนหน่อยนะ อีกสามปี ถ้าหนูเรียนจบ แล้วมีงานทำ
ชีวิตของเราจะดีขึ้นพ่อบอกคำพูดนี้คุณผู้ชม
ยังกล้องอยู่ในหัวใจของพ่อตลอดนะคะ
พ่อยืนยันเลยว่าไม่อโหสิกรรมให้ผู้ก่อเหตุ
ไม่อโหสิกรรมให้นายอำนาจแทร่ตั้งอายุห้าสิบสามคนนี้
มาก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมผิดมนุษย์แบบนี้ค่ะ
ถ้าพูดมันรวดเร็วเกินไปเขาอยู่กับเรา น้อยเกินไปเพราะลูกคนนี้ ก็อยู่กับผมนะตั้งแต่เกิดเลยนะ แม่ดูตั้งแต่เกิดเลยเลยป่ะอยู่ด้วยกันมาตลอดคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ แล้วก็ชื่นชมแล้วก็ ตั้งความหวังไว้นะว่า ต่อไปลูกเรียนจบก็อะไรแล้วก็คงจะดีขึ้น
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะครอบครัวได้นำศพของน้องน้ำฝน
ทำพิธีรดน้ำศพที่สาราสองวัดบางบอนนะคะ
บรรยากาศเศร้ามากค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะแม่และพี่สาวของน้อง
กอดคอกันร้องไห้อะค่ะส่วนเพื่อนก็มาให้กำลังใจครอบครัวของน้องอะนะคะ
กับพี่สาวบอกว่าหลังจากที่ผู้ต้องหาให้การกับตำรวจแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวานเนี่ยนะ
อ้างว่าส่งเสียเลี้ยงดูน้องน้ำฝนมาเจ็ดปีจนมีกระแสโซเชียลออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะ
ว่าน้องคบเขาจริงหรือเปล่าไปหลอกเอาเงินเขาหรือเปล่า
กับพี่สาวบอกว่าขอชี้แจงเลย
ว่าสิ่งที่ในอำนาจวัยห้าสิบสามที่เป็นผู้ก่อเหตุอ้างเนี่ยนะมันไม่จริง
เพราะที่ผ่านมาครอบครัวดูแลน้องดีมาตลอดนะคะ
ไม่เคยปล่อยให้น้องต้องลำบากเลยนะคะ
ยืนยันว่าน้องไม่เคยคบหากับผู้ชายคนนี้
น้องไม่เคยเล่าเรื่องผู้ชายคนนี้ให้คนในครอบครัวฟังเลย

อยากจะถามเลยว่าทำไมมายิงน้องโหดเยี่ยมแบบนี้

แต่เท่าที่เห็นน้องไม่เคยมีปัญหาเรื่องชู้สาว
เท่าที่ได้ฟังผู้ต้องหาอ้างไปเมื่อวานครูบอกว่าโอ้โหมันไม่จริง
ครูไม่เชื่อว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนั้น
รู้ว่ามีแฟนหรือไม่ แต่ได้คุยจากเพื่อน ฝนไม่เคยพูดเรื่องแฟนให้เพื่อนฟังเลยแม้แต่นิดเดียว เรื่องชู้สาวเรื่องแฟนหรืออะไรเงี้ย

ตั้งแต่ความดูแลของผมตั้งแต่มสี่มหกไม่เคยมี เขาโยกเขาบอกว่าเขาดูแลผม
ยังเพิ่งอยู่ปหกอะ
เราก็เลย แต่จากการเยี่ยมบ้าน
แต่ที่บอกให้สัมภาษณ์ไปเมื่อกี้คือการเยี่ยมบ้านเนี่ย

คุณก็ไม่ได้รู้ช่วงชีวิตมหาวิทยาลัยเป็นอย่างไร
แต่ครูจะพูดได้แค่ว่าช่วงมัธยมเป็นอย่างไร
นี่แหละค่ะอย่างที่ผู้ต้องหาอ้างว่า
คบกับน้องน้ำฝนมาเจ็ดปี
หมายความว่าโอ้โหตั้งแต่น้องอายุสิบสองเหรอ

ไม่มีใครเชื่อสิ่งที่ผู้ต้องหาอ้างนะคะ
ซึ่งญาติญาติจะมีการจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ

ชาปนกิจวันที่สามสิบพฤษภาคมค่ะ
ส่วนในอำนาจผู้ก่อเหตุเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และเรื่องของอาวุธปืนด้วยนะคะ
นี่ค่ะข้อหาที่ถูกแจ้งนะคะสามข้อหาค่ะ
ก็ถูกจับได้ในที่เกิดเหตุเมื่อวานเลยนะฮะ